คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ

มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรำครับ
เขาเนรมิตพื้นที่ที่เป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นคุณปู่
โอ้โหกลายเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวน่าสนใจมากเลย

เขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ไปแล้วนะครับ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำได้รับความนิยมมาก
ที่นี่คือสวนคุณปู่ครับ

เจ้าของก็คือนายธนิษฐ์ปุรณรำ
เป็นคนรุ่นใหม่นะที่มีไอเดียในการเนรมิตมรดกของคุณปู่
เนื้อที่ประมาณยี่สิบสี่ไร่ครับ
บริเวณบ้านไซโยงตำบลสแก่โพรงอำเภอเมืองบุรีรำ
ให้เป็นร้านอาหารร้านกาแฟและจุดชมวิวทางธรรมชาติ
โอ้โหดูมีหอคอยด้วย
ใช่เขาก็พาครอบครัวกันไปเที่ยวไงนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่

เพราะว่ามันล้อมรอบไปด้วยวิวทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้
ส่วนบริเวณทุ่งนาก็จะมีมุมต่างเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ
แชะแชะแชะแชะเซลฟงเซลฟี่กันไป
แล้วก็มีอาหารพื้นถิ่นผลิตภัณฑ์ชุมชน
จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวให้ได้เลือกซื้อกันอีกด้วย

แล้วค่าบริการในการเข้าชม

เรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะ
แล้วตัวเองก็สามารถขายผลิตภัณฑ์ได้ด้วยถ้ามีนะ

เขารถจอดข้างทางเพื่อจะมาเดินเที่ยวชมนี่แหละครับ
ใครที่อยากจะหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองนะ
สัมผัสธรรมชาติที่เย็นสบายแบบนี้
ก็สามารถเดินทางไปพักผ่อนกันได้ที่สวนคุณปู
ตั้งอยู่ที่บ้านไซโยงตะบนสแก่โพรงอำเภอเมืองบุรีรำ
พื้นที่นี้เนี่ยห่างจากตัวเมืองบุรีรำสักประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร
ขับจากถนนยางเข้าไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรไม่ไกลเลยครับ
เปิดให้เที่ยวชมทุกวันนะครับตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่ม
หลังจากนี้มันก็จะมืดมืดแล้วก็ไม่น่าอยู่แล้ว
ไม่สวยไงก็ต้องไปถ่ายรูปมีแสงสว่าง

เป็นแบบธรรมชาติ

อันนี้เหมือนเป็นรถนำเที่ยวอย่างนี้ไหมหรือว่า

ใช่บุรีรำนี้บอกเลยเป็นเมืองที่น่าเที่ยว

โอ้โหมีเรื่องของทีมฟุตบอลให้ได้ติดตาม
นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่นับวันนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งโต
แล้วก็เป็นเมืองที่โอ้โหเจริญมากช่วงนี้
โบราณสถานด้วยนะคะ

จุดตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้นะ